มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
บ้านอยู่แถวชุมชนสุริเกษมในเขตบางแคกรุงเทพ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตหมดแล้วมีพี่น้องกันอยู่สามคนมีญาติญาติอีก
ค่ะ ตกลงเรื่องแบ่งมรดกกันไม่ลงตัว ถึงขั้นบุกกันไปถึงบ้าน อืม
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่บุกกันไปถึงบ้านเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น

ญาติพี่น้องลูกหลานกันทั้งนั้น

พอเห็นคลิปนี้แล้วคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับ
อ่าบ้านหลังเนี้ยที่มีคนบุกมาอยู่ในชุมชนสุริเกษมเขตบางแครกรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำสามสิบพฤศจิกายนได้เจอกับ ลูกชายของเจ้าของบ้านที่มีคนบุกมานะ
บอกว่าพวกที่บุกมาเนี่ยคือน้าสาวของเขาพากลุ่มญาติบุกมาจะทำร้ายเขานั่นแหละ
ทำร้ายคนในบ้านด้วยสาเหตุก็เนื่องจากแม่ของเขากับน้าสาวนะ
ตกลงแบ่งมรดกกันไม่ลงตัวก็เรื้อรังมาเป็นปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุฝ่ายน้าสาวเข้าใจผิดหาว่าเขาเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าเรื่องมรดก ไม่พอใจ
นะก็โพสต์ขู่เขาว่าถ้าไม่หยุดโพสต์เดี๋ยวจะเอามีดมาฟันปาก
แล้วสุดท้ายน้าก็บุกมาจริงมีทั้งมีดทั้งไม้ทั้งขวด
จนตอนนั้นเขาต้องหนีเข้าบ้านนะกว่าจะกลับกันไปเนี่ย
อยากจะถามหน่อยว่าทำแบบนี้มันเกินไหมมันเกินกว่าเหตุไปไหมเป็นญาติกันแท้ ไอ้พ่อตายแม่ โกงเขาอย่างงู้นแบบเสียเสียหายหายครับบ้านนี้โกงเขามากสาบแช่งบ้านผมทุกอย่างครับที่ที่เขาจะพูดได้อะครับ อืมแล้วคนที่เห็นว่าเยอะๆนี่คือแบบไม่ใช่วัยรุ่นแต่ว่าเป็นคนที่เขากกที่เขาเกณฑ์มาอะไรอย่างนี้ ใช่ครับใช่ครับเขาเกณฑ์มาทางนั้นเลยครับทำทำเกินกว่าเหตุครับถ้าทำแบบนี้เหมือนจะฆ่ากันให้ตายเลย เรื่องมัน
จากมรดกแท้ไม่ใช่เรื่องอะไรเลย ทำไมมีอะไรไม่มาคุยกัน
ส่วนแม่ของหนุ่มที่เล่าให้คุณสุชาดาฟังที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
ที่น้องสาวบุกมาเนี่ย บอกว่า เธอกับพี่สาวคนโตอีกคนนึง
ทะเลาะกับน้องสาวคนเล็กที่บุกมานี่แหละ
ตั้งแต่พ่อกับแม่ยังไม่เสียชีวิตจนพ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งทีนี้ก็เริ่มหนักขึ้นปัญหาที่มีอยู่
เพราะว่าน้องสาวคนเล็กอยากได้มรดกทั้งหมด
บอกว่ามรดกเนี่ยมีที่ดินในซอยสิริเกษมสี่แปลง
มีพระเลี่ยมทองเจ็ดองค์มีแหวนเพชรกับต่างหูเพชร
ซึ่ง น้องสาวเนี่ยอ้างว่าต้องได้เพราะน้องเป็นคนดูแลในช่วงที่พ่อแม่ป่วย นะฮะ
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ต้องการฮุบมรดกของพ่อแม่นะ
แม้ว่าจะเป็นคนถือโฉนดและทรัพย์สินที่แม่ฝากเอาไว้
นี่ก็วางแผนอยู่ว่าจะแบ่งกันยังไง
แต่น้องไม่ยอมน้องอิจฉาแล้วก็บุกมาแบบนี้
บัติจริงไหม อุ้ยไม่เคยอยากนั่นเลยไปฮุบทำไมอะนี่โฉนดนี่แม่ก็ฝากให้

อยู่กับแม่ลูกสามสี่คนนี่เองกับสะพ้าย

อันนี้มันของพ่อแม่ส่วนแบ่งก็ต้องแบ่งกันใช่ป่ะ

นี่ไม่เคยเข้าไปดูเลยนะไม่เคยเลย
ขณะนี้มันซื้อไปอีกแปลงแล้วก็ไม่เคยเข้าไปดู
เราก็เห็นว่าที่พ่อแม่มึงอยู่ได้มึง

แต่สามแปลงเนี่ยควรจะมาพูดกัน

อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย อายเขา

จริงแต่มันเป็นน้องมันไม่สมควรมาก้าวร้าวเรา เพื่อฟังความ
ทั้งสองฝ่ายนะฮะคุณสุชาราก็ไปบ้านของน้องสาวคนเล็กที่บุกมาบ้านพี่อะในคลิปอะนะ บ้านอยู่ไปไม่กี่ซอยนะฮะใกล้ๆกันนะครับ
ไม่เจอนะเจอแต่สามีสามีบอกก็ไม่อยากยุ่งกันนะเรื่องของครอบครัวภรรยา
แต่ยืนยันว่าพี่สาวสองคนเนี่ยร่วมมือกันหวังฮุบมรดกของภรรยาเขาจริง
มีหลักฐานเรื่องการปลอมแปลงเอกสารด้วยใช้บัตรประชาชนหมดอายุของภรรยาเขาไปปลอมลายเซ็นด้วย
เพื่อมอบอำนาจให้กับตัวฝ่ายพี่สาวเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วก็ยังเคยส่งมือปืนมาข่มขู่ถึงบ้านด้วยให้ยุติเรื่องของการต้องการมรดก
ส่วนไอ้เรื่องที่บุกไปบ้านเขาในคลิปเนี่ยนะฮะมีญาติญาติที่บ้านเขาก็อยู่แถวเนี้ยดงญาติกันเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าฝั่งบ้านพี่สาวแหละพยายามจะเอามีดมาไล่ฟันฝั่งน้องสาวต่อก่อน

น้องสาวก็เลยพาญาติไปถามว่าทำไมทำแบบนี้

ฝั่งนั้นเอามีดออกมาก่อนจะมาไล่ฟันอีก

ทั้งที่ความจริงแล้วแค่ต้องการไปเตือนว่า
กำลังจะถูกแจ้งความนะเรื่องการปลอมแปลงเอกสาร

พี่ที่ไปมีแต่ญาติทั้งนั้นเลย

พวกหนูคือยืนกันอยู่ตรงกลางเกือบเกือบกลางถนน

รถที่จอดอยู่ตรงนั้นก็คือเขาไปไม่ได้อะ

เหมือนกับว่าที่ที่จอดตรงนั้นคือพวกหนูหมดเลยเหรอคะ?
ไม่ใช่ค่ะไปกันแค่ญาติพี่น้องแค่

หนูอยากจะรู้ว่าอันไหนที่ทางบ้านเราไปข่มขู่เขาคะพี่
ไม่มีค่ะมีแต่ว่าเขาด่ามา
ที่เขาบอกว่าเขาด่าเขาไม่ได้จงใจด่าใครนะ
เขาด่าลอยพี่คะเขาด่า
เรื่องมรดกหนูขอพูดแค่นี้นะคะว่า
จะเป็นใครคะเพราะทะเลาะกันอยู่แค่สองบ้าน
แล้วก็คือที่เขาโพสต์กันไปโพสต์กันมาค่ะอันนี้ยอมรับ

แล้วมาด่าว่าเอาเงินมรดกมากงมากิน
ไม่มีพี่ใครกันแน่ที่เอาเงินมรดกไปใช้ไปกิน
ก็สองฝ่ายนี้เราตรวจสอบข้อมูลล่าสุด

กับแม่นี่ถ้ารับรู้ได้คงไม่สบายใจ

พอเราไม่อยู่แล้วโอ้โหลูกหลานแทบจะฆ่ากันตาย